คุณผู้ชมคะที่ผ่านมาเราเคยเล่าข่าวพวกห้องเช่านะ
ที่แบบคนมาเช่าแล้วก็จะแบบทำห้องรกอะถูกไหม ใช่ เละเทะเลยฮะ
แต่ว่าคราวนี้มันเกิดขึ้นกับภูวิลล่าแหมเจ้าของเขาบอกว่า
ต้นปีกะจะรับลูกค้าแล้วก็เห็งปังรับทรัพย์
แต่พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้โอ้โหปวดหัวไม่ไหวจะเคลียร์
เพราะว่าสภาพนี้เป็นยังไงดูค่ะเจ้าของเขาอัดคลิปให้เห็นเลยค่ะ
เนี่ยค่ะ พร้อมลูกบิด ไม่รู้เขา เขาบอกว่าวิ่งลื่นแล้วชนประตู
ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนวิ่งลื่นขนาดไหนถึงได้เสียหายขนาดนี้นะคะเนี่ย

เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ลบ เพจลบลบ

ทำไมมันเหมือนกับแบบเหมือนกับเตะประตูพังแบบนั้นนะคะคุณผู้ชม
เป็ดเหลืองเนี่ยเป็นรูใช่ค่ะแหมค่าเป็ดเหลืองก็เป็นพันแล้วเหมือนกัน
ใช่แล้วนี่เขาบอกว่า มันมันปวดหัวมันช็อกเลยเวลาเจอสภาพแบบนี้
เจ้าของเองก็บอกว่าต้องเรียกกลุ่มวัยรุ่นที่มาเช่าเนี่ย

แล้วก็เจ้าของก็ต้องรีบซ่อม
เพราะว่าเขาต้องรอรับลูกค้าที่จะมาใหม่อีก
ถูกต้องแต่ว่าดูความเสียหายสิคุณสืบสกุล
กระจกแตกเป็ดยางเป่าลมแตกผ้าสักกระหลาดปูโต๊ะสนุกเนี่ย
มันก็ขาดหลายตังค์นะรวมแล้วมูลค่าเนี่ยเป็นหมื่นค่ะ
ทีนี้ก็เลยมีการเรียกเก็บให้ทางกลุ่มลูกค้า
เขาต้องจ่ายมาพวกความเสียหายต่างค่าเสียหายต่างเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าลูกค้ากลุ่มนั้นเขาไม่พอใจ
เอาเรื่องนี้ไปโพสต์เอาไปคอมเมนต์ในเพจ
ทำให้ตอนนี้ภูวิลล่าเขาก็เกิดความเสียหายสิคะ
แล้วเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือคุณทัตติยาตรีเศษตีระเศษศักดิ์
ซึ่งเขาเป็นเจ้าของบ้านพักทรัพย์ภัยศาลภูวิลล่า
เจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าลูกค้าเอาไปโพสต์ใช่ไหม
ฉันก็ต้องโพสต์ชี้แจงเป็นจุดเลยว่ามีอะไรเสียหาย
เขาเล่าแบบนี้ก่อนเขาบอกว่าลูกค้ากลุ่มนี้เป็นวัยรุ่นใช่ไหม
มาเช่าบ้านเนี่ยเมื่อคืนวันที่สามสิบมกราคมวันเสาร์นะ
ก่อนเข้าพักทุกอย่างดีเลยปกติดี
แต่พอตอนกลางคืนลูกค้าโทรมาบอกพี่พี่มีกระจกแตก
ทีนี้คุณทัตยาก็เลยให้แฟนไปดู
ปรากฏว่ามันไม่ใช่แค่กระจกแตกอย่างเดียวไง

อันนี้ผ้าสักกระหลาดบนโต๊ะสนุกเนี่ยนะคะ
แล้วบานประตูเนี่ยนะลูกค้าบอกแบบนี้ลื่นลื่นแล้วก็เนี่ยไปชน
ดูสิคุณผู้ชมว่าการลื่นแล้วมันไปชนประตู

ทีนี้ก็เลยคิดค่าเสียหายรวมแล้วหกพันห้าร้อยบาท
คราวนั้นตอนที่คิดค่าเสียหายเรื่องประตู
ลูกค้ายอมจ่ายนะแต่ปรากฏก่อนเช็คเอาท์ค่ะ
นี่สงสารน้องเป็ดเหลืองเหลือเกิน
เป็ดยางเนี่ยยางเป่าลมเนี่ยนะมันแตก
เพราะว่าลูกค้าเนี่ยทีแรกมันก็เป่าลมอยู่ดีใช่ไหม
ตอนลูกค้าเล่นน้ำกระโดดใส่เป็ดยางนี่ค่ะ
ทีนี้พอเป็ดยางมันเสียหายเนี่ย
ลูกค้าที่จะเข้าพักคนอื่นเขาจะไม่มีเป็ดยางนี้เล่น
ก็เลยคิดค่าอีกพันห้าโดยหักจากเงินประกัน
แล้วพอไปตรวจสอบดูเอ้าผ้าสักกระหลาดปูโต๊ะสนุกก็ขาดอีก
แต่ลูกค้าก็บอกว่าเอ้ยผ้าสักกระหลาดปูโต๊ะเนี่ยไม่ได้ทำ
ทีนี้ เขามีการบอกด้วยนะ พี่ทางบ้านพักพี่มันขาดอยู่แล้วหรือเปล่า

หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เขาขึ้นรถกลับไป
ก็คิดว่าเรื่องราวมันน่าจะจบแล้ว
แต่ลูกค้ากลุ่มนี้เขาไปโพสต์ไปคอมเมนต์ในเพจ
ให้ทางบ้านพักภูวิลล่าเสียหาย

ความทรงจำครั้งแรกของบ้านโคตรเตี้ย

ค่าเช่าบ้านไม่ถึงครึ่งหมื่นจ่ายจริงเกือบสองหมื่นบาท

ทีนี้เขาก็เลยโทรหาพี่ที่มาด้วยกันกับลูกค้ากลุ่มนี้
บอกว่าเดี๋ยวนะคะไปโพสต์แบบนี้เนี่ยทางบ้านพักเสียหาย

ปรากฏว่าผ่านไปสองชั่วโมงกว่าเนี่ย
ทางลูกค้าเนี่ยเขาก็ยังไม่ลบนะ
แล้วโพสต์นี้มันกลายเป็นมันเร็วมากคุณผู้ชม
แชร์แบบว่อนโลกโซเชียลเลย
ตอนที่คนยังไม่ทันได้รับฟังคำชี้แจงจากเจ้าของบ้านเช่าบ้านให้เช่าเนี่ยนะฮะ
ก็โอ้โห ก็ด่าเจ้าของบ้านเหมือนกันบอกว่าทำไมไปเรียกเก็บลูกค้าเขาเยอะขนาดนั้นนะฮะ
ทีนี้ค่ะทางบ้านพักเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วแบบนี้เขาเสียหาย
ก็เลยอัดคลิปบอกข้อได้จริงว่า
เนี่ยเป็ดเนี่ยพันห้าบาท พันห้าร้อยบาท ผ้าสักหลาดโต๊ะสนุกอีก ห้าพัน บาท
เอาประตูไม้อีก สี่พันห้าร้อย บาทเอาค่ากระจกแตกอีก สองพัน บาท
รวมทั้งหมดเนี่ยมัน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะมันไม่ใช่ สองหมื่น ตามที่ลูกค้าโพสต์

เขามาคอมเมนต์เพิ่ม มันก็เลยกลายเป็นว่า
มีคนแชร์แล้วก็ไปดูเขาหน้าเฟสหน้าอะไรคะ
แล้วเขายังไปโพสต์หน้าเฟสเขาว่าให้เชิญมาส่องได้เลยอะไรอย่างนี้
พูดไปทางนั้นอีกเราก็เลยไม่ไม่ลบตอนนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาโพสต์ในทางที่เราเสียหายเราไม่ได้เอ่ยชื่อเขาเลย
ไม่ได้ลงชื่อเขาเลยแม้สักครั้งเดียวเราแค่ชี้แจงว่ามีอะไรบ้าง
ซึ่งจริงแล้วค่าเสียหายที่เขาจ่ายเขาบอกว่าเกือบ
จริงๆมันแค่หนึ่งหมื่นสามพันบาทนะคะ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมแล้วทางเจ้าของเนี่ยเขาบอกด้วยนะ
ว่าถ้าเกิดว่าผู้เข้าพัก ลบโพสต์เดี๋ยวทางเราจะลบคลิปเหมือนกัน
ทีนี้ลูกค้าก็ไลฟ์สดไปต่อว่าทางฝั่งบ้านพักอีกไง
บอกว่าเนี่ยประตูเนี่ยทางบ้านพักก็ทำพังเองหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะคือทางบ้านพักบอกเลยนะถ้าเกิดว่าไม่ลบข้อความเนี่ย
เดี๋ยวจะมีการแจ้งความจะมีการดำเนินคดี
แล้วทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่ทางเจ้าของภูวิลล่า
ล่าสุดปรากฏว่าลูกค้าเขายอมโทรมาขอโทษแล้วนะ
และที่พูดไปแบบนั้นที่โพสต์ไปแบบนั้นเนี่ยอารมณ์โมโห
ทีนี้เจ้าของบ้านก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะดังไปขนาดนี้นะคะ
แล้วพอลูกค้าขอโทษเขาก็จะยุติยุติเรื่องราวดราม่า
แล้วก็บอกว่าโอเคงั้นก็แปลว่า
จบกันทั้งสองฝ่ายไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีนะคะ